อานิสเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติฟิลิปปินส์
ที่เน้นการใช้อาวุธทั้งดาบมีดหรือไม้
มีทั้งประเภทต่อสู้และร่ายรำเหมือนบูซู

ซึ่งนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้านักกีฬาไทยประกาศแล้วว่า
ไทยจะไม่ลงชิงชัยเนื่องจากไม่ใช่กีฬาสากล
ที่มีแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์
ฮอกกี้ใต้น้ำเป็นการผสมกันระหว่างฮอกกี้น้ำแข็งโปโลน้ำ
และดำน้ำแบบฟรีไดวิ่งถูกคิดค้นโดยราชนาวีอังกฤษ

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ใต้น้ำ
กติกาคล้ายฮอกกี้คือทั้งสองทีมจะแย่งลูกพักกัน

ผู้เล่นจะดวนกันใต้น้ำโดยสามารถขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำได้
แต่การส่งลูกและการยิงประตูจะต้องอยู่ในน้ำ
ฮอกกี้ใต้น้ำถูกบรรจุครั้งแรกในซีเกมคนนี้
แต่เนื่องจากมีนักกีฬาไม่มากและเล่นกันเพียง ห้า ชาติคือ
ฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียและเมียนมา
จึงเป็นเพียงแค่กีฬาสาธิตที่ไม่นับเหรียญทอง
ทวีกีฬาเป็นการแข่งขันวัดความอึดของมนุษย์

แต่จะแข่งขันเพียงสองชนิดกีฬาที่ใช้ขาเป็นหลัก

โดยไม่มีการแข่งว่ายน้ำเหมือนไตรกีฬา
ทวีกีฬาจะยังไม่มีการบรรจุในโอลิมปิกเกมส์
แต่ซีเกมหนนี้มีการแข่งขันเป็นครั้งแรก
โดยจะชิงชัยสองเหรียญทองเท่ากับไตรกีฬา
ปัญจากกีฬามีอยู่ในโอลิมปิกเกมส์
มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ที่สวีเดน

เนื่องจากชิงชัยหลายวันกว่าจะได้ผู้ชนะ
ก่อนปรับรูปแบบให้แข่งขันจบใน หนึ่ง วันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า
แข่งขันจะต้องลงเล่นกีฬา ห้า ชนิดคือ

ฟันดาบเอเป้ขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวาง
วิ่งกลางแจ้ง สาม กิโลเมตร และยิงปืนสั้น

เพื่อหาผู้ชนะที่มีคะแนนสูงสุด

เข้าแข่งขันปัญจากกีฬาสมัยใหม่ครั้งแรก
และซีเกมหนนี้ก็ส่งนักกีฬาลงชิงชัยอย่างต่อเนื่อง
เพื่อต่อยอดสู่การคว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกมส์ในอนาคต